ร้านค้าขายของชำนะคะท่านดูข่าวนี้หน่อยนะคะเป็น อุทาหรณ์ได้อย่างดีเลยคือตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันพยายามหากลวิธีต่างๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับอืม
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปขโมยสินค้าจากร้านค้าร้านหนึ่งแล้วเอาสินค้าที่ขโมยเนี่ยมาอีกร้านหนึ่งแล้วบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นเงินสด
ลักษณะขอคืนของอะค่ะแต่ จะเอาเป็นเงินสด แต่เจ้าของร้านร้านใหม่เนี่ยเขาจับพิรุธได้คือเขาก็ถามนะว่าคุณมาซื้อกับใครผู้หญิงคนนี้บอกมาซื้อกับคนอ้วนๆผอมๆอะ แล้วสรุปจะอ้วนหรือจะผอมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะครับอืม อืม

เขาว่ากันว่าคนเนี่ยถ้าพูดความจริงพูดร้อยครั้งมันก็จะเหมือนเดิม
แล้วก็มันจะไม่ตะกุกตะกักไม่มีพิรุธแบบนี้

นี่แหละค่ะคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงถ่ายคลิปไว้ได้ทัน
แล้วรู้ได้ไงว่าผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาก่อเหตุลักษณะแบบนี้
เพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้หญิงคนนี้มาที่ร้านนี้
มาที่ร้านขายของชำ ตรงนี้นะคะ ซื้อกับใคร ซื้อกับ
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคือเขาเริ่มรู้ตัวแล้ว
ถึงว่าเจ้าของร้านเขาก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้เห็นภัยอีกมุมหนึ่งของสังคม
แล้วให้ข้อมูลบอกว่าช่วงสองทุ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคนดังกล่าวนี่แหละ
ถือของเต็มไม้เต็มมือเดินเข้ามาในร้าน
อ้างบอกว่าซื้อของมาจากร้านเธอจะขอเปลี่ยนเป็นเงินสด
แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะ
แต่เธอจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยมาซื้อของที่ร้าน
หมายถึงว่าเคยมาที่ร้านก่อนหน้านี้แหละ
แต่ไม่เคยมาซื้อไอ้สินค้าที่มาเปลี่ยนอะ
เธอก็เลยขู่ไปว่าอย่ามาตุตะนะ

ถ้าเกิดว่าเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยไม่ใช่คุณเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องนะ
ผู้หญิงคนนี้เจ้าของร้านเธอก็เลยจี้ถามผู้หญิงคนดังกล่าวค่ะคือมิจฉาชีพนั่นแหละถามถาม
ถามย้ำย้ำไปย้ำมาคือต้อเนี่ยสุดท้ายตอบผิดผิดถูกเห็นไหม
อย่างที่บอกว่าซื้อกับคนอ้วนผอมนั่นแหละ
เอาล่ะผู้หญิงคนนี้เจ้าของร้านเธอก็เลยจับไตได้นะคะ
สุดท้ายเธอทำไงรู้ไหม ครับ
บอกว่าอ๋อคงจำผิดร้านแล้วรีบวิ่งออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากร้านเลยจ้ะ
ซื้อกับใคร เอาล่ะเธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องมาโพสต์เพื่อให้ร้านขายของชำเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่มาทำพฤติกรรมแบบนี้เนาะ ครับ